แล้วก็ตอนนี้มีการใช้มาตราสี่สิบ
ในการดูแลความปลอดภัยในช่วงสงคราน
โดยเฉพาะการที่ขึ้นท้ายรถกระบะ

ห้ามขึ้นไปยืนไปนั่งสาดน้ำอยู่ที่หลังรถกระบะ
แต่ว่าถ้าขนน้ำมีถังน้ำมีโอ่งใส่
โดยไม่มีคนยืนเล่นอยู่ได้

ช่วงสงกรานคนก็ไปอยู่หลังรถกระบะกันเยอะนะ

จะไม่ให้ขึ้นไปเล่นน้ำบนท้ายรถกระบะได้ยังไง
มันก็แบบเสียเรื่องของการท่องเที่ยวนะ

พลตำรวจโทวิทยาประยงพันธ์

ก็เลยออกมาให้รายละเอียดแบบชัดกันเลยค่ะว่า

เกี่ยวกับข้อห้ามรถกระบะในการเล่นน้ำสงกรานที่จะมาถึงนี้

เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยมันผิดกฎหมาย
แต่ว่าถ้ามีแค่น้ำมีถังน้ำมีโอ่งน้ำ
ไม่มีคนยืนอยู่ไม่มีคนนั่งอยู่นะคะ

เพราะปีนี้ยังอยู่ในช่วงของการไว้ทุกข์ค่ะ
ไม่สมควรจะรื่นเริงจนเกินไป
ทางตำรวจบอกว่าอยากจะให้ประชาชนหันมาเล่นน้ำแบบนี้กันดีไหม
เล่นสงกรานตามวัดส่งน้ำพระพรมน้ำ

เป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมอันดีงามของไทยไว้

แต่เชียงใหม่เขาบอกมันไม่ได้สิ
มันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
นายบุญทาชัยเลิศนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่บอกว่า
ไม่เชื่อว่าจะสามารถบังคับใช้ได้
เพราะว่ามันขัดกับการท่องเที่ยว
เขามีการใช้โอ่งใส่น้ำเอาไปขึ้นท้ายรถกระบะ
เอาถังใส่น้ำไปนั่งกันเล่นสาดน้ำกันท้ายรถกระบะ
แล้วก็วนไปรอบตัวเมืองรอบคู่เมืองเนี่ย
เขาทำกันมานานแล้วเนี่ยค่ะก็เป็นภาพอย่างที่เห็นแบบนี้
ทางเชียงใหม่เขาบอกว่าเป็นแบบนี้กันมาเป็นหลายสิบปีนะ

แล้วเขาก็บอกด้วยว่ารถกระบะที่เล่นสาดน้ำเนี่ย

เนี่ยก็ไหลไปเรื่อย
จริงแล้วควรจะไปดูพวกรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ดีกว่า
มอเตอร์ไซค์นี่แหละเกิดอุบัติเหตุบ่อย

ควรจะมีการผ่อนผันเมืองท่องเที่ยวในช่วงสงคราน
เพราะกลัวว่ามันจะไปกระทบกับธุรกิจรถเช่า
ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถสี่ล้อแดง
รถสามล้อเครื่องรถตุ๊ก
อาจจะทำให้คนใช้บริการลดน้อยลงเป็นครึ่ง
เพราะว่ามันไม่สามารถเล่นน้ำบนรถได้นะคะ
นอกจากนี้มีการตั้งด่านตรวจของเจ้าหน้าที่
ทางเชียงใหม่บอกว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่า

ควรจะเตือนก็พออย่าจับปรับเลย

ตุ้นการท่องเที่ยวน่าจะดีกว่าก็สองมุม

ส่งข้อความมาคุยกันก็ได้นะคะ